คดีน้องปอนยังคงเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกพูดถึงกันเยอะนะคะ
ต้องมาดูความคืบหน้ากันหน่อยเพราะว่าผู้ต้องหาบางส่วนก็ได้รับการประกันตัวไป
มีคนเดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัวก็คือผู้ต้องหาที่รับสารภาพว่าเป็นคนใช้ไขควง
แทงศีรษะน้องปอนจนน้องปอนเสียชีวิต
แต่ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยมีประเด็นที่ทำให้สังคมพูดถึงพ่อของผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
เป็นรองผู้กำกับสพกาลสินและเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คนก็เลยกังวลว่าพ่อจะช่วยไหมพ่อเป็นตำรวจแล้วก็ใหญ่โตด้วยนะคะ
คือล่าสุดเนี่ยทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เรียกทั้งคุณพ่อเรียกทั้งคุณแม่ของผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยค่ะ
ไปพบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อที่จะไปกำชับว่าห้ามยุ่งเกี่ยวหรือวิ่งเต้นทางคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทศักดินันมูลมณีรองผู้กำกับการสืบสวน
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินพร้อมภรรยา
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของนายเดชาธรมูลมณีหรือไบร์ท
ผู้ต้องหาที่ใช้ไขควงแทงศีรษะน้องปอนหรือนายธีรพงศ์ถิตฐาน
ทั้งพ่อแม่เข้าพบพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เพื่อสอบปากคำแล้วก็เพื่อไปกำชับนะคะสั่งการเกี่ยวกับเรื่องของคดีว่า
อย่าไปยุ่งนะอย่าไปวิ่งเต้นคดีนะคะ
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตัวคุณพ่อก็คือ
พันตำรวจโทศักดินันยืนยันว่าไม่เคยวิ่งเต้น
ไม่เคยไปช่วยเหลือลูกชายในคดีนี้เลย
ไม่เคยโทรศัพท์ไปร้องขอให้ช่วยเหลือตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กำชับผู้บังคับบัญชา
ของพันตำรวจโทษศักดินันไปอีกทีนึง

และถ้าพบว่าใครพยายามช่วยเหลือผู้ต้องหา
ไม่ว่าจะคนไหนก็ตามในคดีนี้ต้องเรียกตัวมาสอบสวนทุกคน
มาดูความคืบหน้าของคดีกันบ้างค่ะ
วันนี้นะคะตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบราม
พร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานนำหมายสาร
ไปตรวจค้นห้องพักของนายเดชาธรภายในซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบห้า
คือเขาพยายามไปหาเรื่องของเครื่องแต่งกายที่ผู้ต้องหาใส่
ที่ผู้ต้องหาใช้ในวันก่อเหตุ
พอเข้าไปในห้องเนี่ยนะคะเจอรองเท้า
แล้วก็เจออุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวจำนวนมากเลยค่ะ
และเจอเสื้อและกางเกงจำนวนนึง
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะนำวัตถุพยานทั้งหมดนี้ไปตรวจสอบหาคราบเลือดของผู้เสียชีวิต
คาดว่า หนึ่ง สัปดาห์น่าจะมีความชัดเจนนะคะ
ขณะที่จากข้อมูลการสอบสวนก็รู้ว่านายเดชาธรเปิดห้องพักนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วก็หลังลงมือก่อเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายเดชาธรก็มากบดานที่ห้องพักห้องนี้ล่ะค่ะเพื่อหลบหนีคดี
ขณะที่ไอซ์หนึ่งในผู้บาดเจ็บและคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าวินาทีที่กลุ่มของนายเดชาธร
เข้าไปทำร้ายร่างกายในวันเกิดเหตุหลังกลับมาจากงานคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
น้องไอซ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ เขาเข้าห้องพักประมาณเที่ยงคืน
ก็อยู่กับน้องปอนผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็เพื่อนด้วยอีกสามคน
ทั้งหมดหลับอยู่ในห้องจนเวลาประมาณตีหนึ่งมีเสียงเคาะประตู
เขาก็คิดว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักมาเรียกก็เลยคลานไปเปิดประตู
เพราะว่านอนอยู่สลึมสลือไปเปิดประตูปรากฏว่าพอเปิดประตูปุ๊บ
เป็นกลุ่มในอาร์ตและพวกยืนอยู่หน้าห้องแล้วก็เอื้อมมือมาเปิดไฟ
แล้วก็ถามหาเพื่อนอีกคนนึงซึ่งเพื่อนคนนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้อง
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ถูกขวดที่วางอยู่หน้าห้องเนี่ย
ตีศีรษะจนขวดแตกแล้วกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดก็กรูเข้าไปในห้องละค่ะ
ยันว่าน้องปอนหลับอยู่นะคะ ส่วนเพื่อนอีกสามคนก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
แต่ว่าหนีไปอยู่หลังห้องซึ่งมีประตูกั้นแล้วก็พยายามดันประตูเอาไว้
ก็เลยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ
ฟังเสียงน้องไอซ์ที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ

ไขควงที่คนร้ายใช้แทงศีรษะน้องปอน
เป็นไขควงที่วางไว้หน้าห้องค่ะ
คือเขาวางไว้เพราะว่าเขาเอาไว้ซ่อมรถจักรยานยนต์
และอุปกรณ์เครื่องใช้แต่ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ย
ก็นำสิ่งของที่อยู่หน้าห้องนี่แหละมาเป็นอาวุธ

ที่ในไอซ์ต้องออกมาเล่าให้ฟังเพราะว่า
ผู้ต้องหาที่ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ

เขาอ้างว่าน้องปอนตัวใหญ่
แล้วก็น้องปอนพยายามจะต่อสู้กับเขา
แล้วก็เขาใช้ไขควงแทงน้องปอนเพราะว่าเป็นการป้องกันตัว

อาทิตย์